วันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการผลักดันให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
โดยที่ประชุมคณะกรรมการกำกับนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.
มีแผนที่จะสนับสนุนเงินให้กับเอกชนให้ไปติดตั้งสถานีชาร์จไฟ
แล้วก็เตรียมที่จะกำหนดอัตราค่าไฟชั่วคราวด้วยนะครับ
ในขณะที่บรรดาบริษัทเอกชนก็ได้นำยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดง
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ทดลองขับด้วยตัวเอง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับนโยบายพลังงานแห่งชาติ
หรือกพชทดลองขับตุ๊กพลังงานไฟฟ้า
ที่ผลิตขึ้นโดยบริษัทเอกชนจากประเทศเยอรมนี
ขณะเดียวกันก็ให้ความสนใจกับรถยนต์ซิตี้คาร์
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
นำมาดัดแปลงให้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
กระทรวงพลังงานและภาคเอกชนร่วมกันนำยานยนต์ไฟฟ้า

มีทั้งรถยนต์หรูอย่างเทสล่า
ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าร้อยละร้อย

นายกรัฐมนตรีพอใจกับบรรดายานยนต์พลังงานไฟฟ้า

เพราะอยากให้คนไทยได้ใช้พลังงานสะอาดเพิ่มขึ้น
ขณะเดียวกันในอนาคตก็จะประหยัดพลังงานได้ด้วย
แต่ก็ยอมรับว่าราคายังแพงอยู่
นอกจากนี้ยังมีสถานีชาร์จประจุไฟฟ้าของทั้งปตท.
และการไฟฟ้านครหลวงนำมาจัดแสดงด้วย

หากรัฐบาลต้องการผลักดันให้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
ต้องปรับโครงสร้างภาษีนำเข้ายานยนต์ประเภทนี้

ที่ทำให้ราคาขายรถแพงเกินไป ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยภาษีนำเข้ามันยังสูงอยู่นะครับเราก็ทำการทดทดลองตลาดเหมือนกันก็คือนำเข้ามาแต่ภาษีตอนนี้สูงมากนะครับและขั้นตอนของการจดทะเบียนขนส่งยังเป็นอะไรที่มันซับซ้อนอยู่นะครับก็ถ้าภาครัฐจะสนับสนุนส่งเสริมให้มันมีการใช้งานมากขึ้นเนี่ย ในช่วงตอนนี้จริงๆดีมานมันยังไม่ได้เยอะ
ฟ้า อาจจะสนับสนุนเริ่มต้นในเรื่องของการ ลดภาษีให้มันน้อยกว่านี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นยอด ความต้องการในการใช้
สำหรับความคืบหน้าของแผนการขับเคลื่อนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า

มีมติให้รัฐบาลสนับสนุนการลงทุนจัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า

จะให้การสนับสนุน หนึ่ง ล้านบาทต่อสถานี
จะสนับสนุน หนึ่งแสน บาทต่อสถานี
เบื้องต้นจะสนับสนุนหนึ่งร้อยหัวชาร์จนะครับ
แล้วก็แบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มประเภทเอกชน

จุดต่างที่คาดว่าจะมีคนมา ใช้เยอะนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทางสนพเองก็ได้จัดทำร่างหลักเกณฑ์
แล้วก็จะมีการจัดประชุมรับฟังความเห็นร่างหลักเกณฑ์นั้น
ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหานี้นะครับ
โดยรวมเนี่ยคาดว่าจะพยายามที่จะเริ่มโครงการ
หรือว่าเปิดให้ยื่นรับสมัครกันภายในเดือนกันยานะครับ
ขณะเดียวกันกระทรวงพลังงานยังได้จัดตั้งคณะทำงาน
และจัดทำแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า
เพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย

ผู้ให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า

สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าชั่วคราวเป็นเวลา สอง ปี

ประเทศไทยจะมีรถยนต์ไฟฟ้าถึง หนึ่ง ล้านสองแสนคัน
และในเวลานั้นประเทศไทยจะต้องมีกำลังการผลิต
ตามแผนประมาณ เจ็ดหมื่น เมกะวัตต์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน